กีฬาที่แข่งในร่มนะครับก็เริ่มจะหาวิธีการในการกลับมาฝึกซ้อม
ที่ทางรัฐบาลบอกว่าถ้าเกิดว่ากีฬาที่เกินสามคนนั้นไม่สามารถซ้อมได้
ก็จะปรับมาซ้อมเหลือฝั่งละสาม
คนครับ เรื่องนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ

การสมาคมก็บอกครับว่าวางแผนการฝึกซ้อมนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงในระยะที่
เพื่อให้นักกีฬานั้นได้ลงถึงระบบทีมนะครับแล้วก็ซ้อมกับบอลรวม
แล้วก็รักษาสภาพร่างกายนะครับให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ด้วยการซ้อมแบบสามคูณสามคือซ้อมฝั่งละสามคนแบบกีฬาตะกร่อนะครับ
เนื่องจากว่ามาตรการในการผ่อนปลนระยะที่สองของรัฐบาลนั้นยังไม่เปิดให้มีการซ้อมกีฬาที่เกินสามคนขึ้นไป
แล้วการซ้อมออนไลน์ก็เป็นการซ้อมเพื่อรักษาสภาพร่างกายเท่านั้น
ซึ่งก่อนเข้าแคมป์ฝึกซ้อมสมาคมก็จะให้นักกีฬาทั้งหมดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อไปครับ
ยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่ากีฬาวอเล็กบอลจะบรรจุในการแข่งขัน
วันที่ยี่สิบสี่เมษายนถึงห้าพฤษภาคมซึ่งจะคาบเกี่ยวกับการแข่งขัน
สมาคมนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะแบ่งทีมหญิงเป็นสองทีม
แต่การตัดสินใจต้องดูว่าจะแบ่งผู้เล่นไปแข่งขันรายการไหนบ้าง
ต้องรอให้ใกล้ถึงช่วงเวลานั้นอีกครั้งหนึ่ง
ว่ากำหนดให้ส่งทีมเข้าแข่งขันในรูปแบบไหน